เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการทำมาหากินกันบ้างดีกว่า
อีกหนึ่งอาชีพที่เกษตรกรส่วนใหญ่หันมาลองทำกันดู
เรื่องของการเลี้ยงหนูนาเอาไว้ขาย

แต่ว่าครั้งนี้ก็มีอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าโอ้โห
เขาสามารถทำออกมาสร้างรายได้เป็นอย่างดี
เดือนนึงเนี่ยได้มีรายได้ถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ
นี่เลยชาวริสฟาร์มหนู
บอกแบบนี้ก็รู้แล้วว่าเป็นคุณชาวริสเป็นเจ้าของ
คุณชาวริสแสนปรางนะครับเขาเลี้ยงหนูนาขายมานานกว่าสิบปีแล้ว
เจ้าหนูนาเนี่ยนะครับก็สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้กว่าเดือนละสามหมื่นบาท

คุณพี่เขาเล่านะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยทำนา
พอถึงเวลาว่างก็จะออกไปหาหนูพุกก็คือหนูนาเนี่ยก็เอามาขายได้วันละประมาณสัก สิบถึงสามสิบ ตัว
โอ้โหดีมารมันเยอะความต้องการมันเยอะมากก็เลยทำ
แบบนี้ดีกว่าพัฒนามาทำฟาร์มเลยดีกว่านะครับ
ก็ออกไปหาหนูนาด้วยตัวที่มันยังไม่โตเต็มวัย
ก็เอามาเลี้ยงเลยมาขุนให้มันอ้วน
แล้วก็ทำเป็นบ่อเลี้ยงหนูแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่าคุณไม่กี่วันก็สามารถทำรายได้เพิ่มเนี่ย

ถึงห้าสิบบาท โอ้รายได้ดีนะ

นี่มือเดียวจับไม่หมดอะ
สองมือโอ้โหใหญ่จริงนะครับ
แล้วก็อาหารที่ใช้เลี้ยงหนูนานะครับ
ก็เป็นอาหารตามธรรมชาติที่มันทานอยู่แล้วนะครับ

ลูกข้าวก็คือต้นข้าวที่ออกรวงหลังเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว
มันเหลืออยู่ในนาเป็นจำนวนมากเนี่ย
ก็เอามาให้หนูนามันทานดู
รวมไปถึงผักบุ้งแล้วก็ย่าขน
เขาบอกว่าตอนนี้นะครับในฟาร์มของเขามีหนูนากว่าสี่ร้อยตัว
ในจำนวนนี้ก็มีพ่อแม่พันธุ์ด้วยนะ

แล้วถ้าหากขายแบบเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย
เขาขายเป็นคู่นะคู่หนึ่งเนี่ยโอ้โหแพงมาก

ใช่สำหรับใครที่สนใจจะเอาไปเลี้ยงต่อ
ไปทำเป็นขยายเป็นฟาร์มแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
และที่สำคัญเกษตรกรจากประเทศเพื่อนบ้าน
ก็สนใจติดต่อมาอยากจะซื้อไปเลี้ยงอีกด้วย
ไปลองฟังเสียงพี่เขาดูหน่อยครับ

พอนำเสนอข่าวแบบนี้เนี่ย
คนก็จะแห่ไปเลี้ยงราคามันจะตกไหม

เป็นที่ต้องการของตลาดตลอดทั้งปี

ตัวมันใหญ่ขายได้ราคาดี
ไม่ได้ขายเฉพาะประเทศไทยอันนี้ย้ำนะครับ

แล้วการเลี้ยงก็ไม่ยากนะดูวัสดุอุปกรณ์ต่าง
ก็หาง่ายลงทุนทีเดียวต้นทุนน้อยด้วยใช่ไหมคะ

อันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งการสร้างเสริม

ถ้าใครที่ทำนาอยู่แล้วเป็นเกษตรกรมาลองทำแบบนี้ดู